ใกล้แล้วใช่ไหมคะพี่เบิร์ต

สองวันก็จะพาไปดูต้นมะพร้าวแปลกกับขอนไม้ประหลาดกันสักหน่อยสิครับ
เอาละครับไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่สามครับ
คุณผู้ชมครับตะบนวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คักเป็นพิเศษครับเพราะมีกลุ่มชาวบ้านเนี่ย
แห่ไปดูขอนไม้ประหลาดครับที่มันมีลวดลายและรูปร่างก๊อบ
เหมือนอะไรเขาบอกเหมือนพญาเต่า
นายสันติมั่นกิจอายุห้าสิบปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ขอนไม้นี้โดยบังเอิญนะครับหลังจากมีคนขุดขึ้นมาจากใต้ดิน
แล้วเอามาวางทิ้งไว้เขารู้สึกถูกชะตากับขอนไม้นี้ฮะ
ก็เลยทำความสะอาดแล้วมาเก็บรักษาไว้มานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับโชคลาภถูกรางวัลมาสามงวดแล้วนะฮะ
ส่วนในงวดนี้เนี่ยนะครับก็มาทำพิธีขอโชคลาภกันอีกสักครั้งสินะฮะ
จุดทูปเสี่ยงทายซิเพื่อนำเลขก้านทูบเนี่ยไปเสี่ยงดวงต่อไป
นี่ไง นี่ไง นะ อ่าขณะที่ชาวบ้านนะครับ
ก็มาโรยแป้งสินะฮะโรยบนขอนไม้โรยอย่างเดียวแล้วมันไม่จบ
ต้องทำยังไงนะต้องรูปต้องรูปต้องรูปนะนะครับ
แต่ละคนก็เห็นแตกต่างกันไปว่าเห็นเลขอะไรเห็นเลขไม่เหมือนกัน
อ่า ส่องกันใหญ่เลยดูสิ ใช่ ส่องส่องรูปรูปคลำคลำ
แล้วก็ระวังเรื่องของโควิดเว้นระยะห่าง
ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะไปรูปลูกกันแบบนี้นะคะ ถูกต้องเลยน้องอุ๋ย
เอาไปดูขอนไม้แปลกกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูต้นมะพร้าวแปลกกันด้วยนะคะ
ที่บริเวณสวนเกษตรใกล้วัดป่าเป้าหรือว่าวัดร่มป่าตองอำเภอสารพี

แห่กันไปดูเนี่ยค่ะพากันไปดูต้นมะพร้าวต้นนี้
เขาบอกเป็นต้นมะพร้าวแปลกมีใบหงิกงอดูคล้ายเสียนพญานาค
พร้อมกับไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อค่ะ
นายอินตาสิทธิวัฒน์ผู้ดูแลสวนเนี่ยเขาบอกว่า
มะพร้าวแปลกต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมปลูกมา เจ็ดแปด ปีแล้ว
วันก่อนสังเกตเห็นเอ๊ะทำไมมีใบโผล่ออกมา
มันหงิกงองอแบบนี้ค่ะดูคล้ายคล้ายเสียญพญานาค
ชาวบ้านรู้ข่าวก็แวะกันมาขอโชคขอเลขเด็ด
นำแป้งมาโรยค่ะแล้วก็เพ่งไป เพ่งเข้าไป เก้า
หาตัวเลขนะคะไปฟังเขาวิเคราะห์ตัวเลขกันหน่อยค่ะ
ที่ไหนครับผม หนึ่งศูนย์เก้า เลขยังไงครับแม่ แน่แน่แน่แน่
เลขอย่างก็แม่ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าเจ้า

ตรงนี้นี่ แน่พอแน่น่ะ แล้วก็วิธีอะอันนี้มีนี่ วันนี้ฮะ

โชคใครก็ไม่เหมือนกัน เออนะฮะ

ส่วนที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่สา

ก็มีของหายากเขาบอกว่าเขาเรียกว่างากำจัดหรือว่างากระเด็นนะฮะ
ซึ่งก็คืองาช้างที่มันแตกหักออกมาจากตัวช้างนั่นแหละคุณผู้ชมในขณะที่ช้างยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ตายไป
นะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากก็เลยถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเนี่ยครับ
งาช้างนะครับนะฮะผู้จัดการฝ่ายช้างและควานช้างเล่าบอกว่างากำจัดชิ้นเนี่ยนะ
มันยาวสิบเจ็ดเซนเส้นรอบวงสิบสามเซนเป็นของช้างสี่ดอนะฮะ
ชื่อว่าพรายสองพันอายุยี่สิบเอ็ดปีอะตัวเลขมาครบเลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่างากำจัดนะเป็นเครื่องรางที่มีอนุภาพโดดเด่น
หนุนโชคชะตาเรียกโชคลาภป้องกันสิ่งอัปมงคลคุณสัยมนต์ดำต่าง
ครับ นะชาวบ้านก็บอกไหนขอดูหน่อยสิ ขอขูดหน่อยสิ อ่า
ไปขุดมาเออเขาเห็นทั้งสองตัวสามตัวคุณผู้ชม
เราไม่เห็นสักตัว เราก็ไม่เห็นสักตัว แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณเอาละกัน
ไปดูเจ้านกเอี่ยงแสนรู้กันหน่อยไหมล่ะ

นะครับที่วัดเยื้องคงคารามครับอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
ยังมีนักเสี่ยงโชคเนี่ยแวะไปหาเจ้านี่เจ้าโอเลี้ยงนะครับ
ไปขอเลขซึ่งที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านถูกรางวัลกันหลายงวดแล้วนะครับ
แล้วก็ม้วนใส่มือจากนั้นให้ให้เลี้ยงมันจิกครับ
เออให้โอเลี้ยงมันจิกไงนะฮะ
ซึ่งงวดนี้เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยมันจิกได้ตัวเลขมาสองเลข
จะมีให้ดูหรือเปล่า ไหนล่ะเอาจิกเร็วจิกเร็ว

เลี้ยงจิกลูกนะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะว่าเลี้ยงมันจิกเลขอะไรมาบ้าง
มีขีดล่างนะเออนะ ตามนั้นครับ
ไปดูที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
คือคักเหมือนกันครับนักเสียงโชคเอ่ยชาวบ้านเอ่ยไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ด้านนางรัศนานิเวศสุนทรครับเป็นชาวกรุงเทพมากับครอบครัว
โอ้ยจอดรถเทียบแบบนี้เอาเครื่องเส้นไหว้ฟักทองหนึ่งร้อยลูกไปแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮง
เพราะอะไรงวดที่แล้วถูกลอตเตอรี่เลขท้าย หนึ่งสี่ ได้เงินไป สองหมื่นแปดพัน นะครับ
นะฮะขณะที่นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดไปส่องอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนกับดูเลขโสรส รตะทั้งหกเลข ที่ ลอยเด่นเป็น ตระหง่านตัวสีแดงแบบนี้สวัสดีครับพี่ครับวันนี้ พี่ผู้หญิงนำฟักทอง มา แก้บนหรือ
ใครชอบเลขไหนก็ลองจับคู่กันดูแล้วกันนะครับก็มีตั้งหกตัวนะฮะ
อะก็วันนี้สามสิบ สามสิบเอ็ดอีกวันสองวันก็จะรู้กันนะครับ